ทีนี้คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูบอนไซต์บ้าง
บอนไซเนี่ยหลาย ๆ คนเข้าใจว่ามันเป็นชื่อของต้นไม้ ครับ

มันคือการนำต้นไม้ขนาดใหญ่มาย่อส่วนในกระถางบอนไซไม้ดัด
เขาก็จะนิยมพวกไม้ยืนต้นหลายอย่างเลยนะ
ทั้งพวกตะโกหอยโมกอะไรพวกนี้
แต่ว่าคราวนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาไปดูที่ราชบุรี
ที่นี่แหละเขาเอาอะไรมาทำเป็นบอนไซต์รู้ไหม
เขาเอาต้นมะขามค่ะมาทำเป็นบอนไซค์

นี่แหละที่ชมรมบอนไซค์เขาแรงที่ตำบลเขา
อำเภอเมืองราชบุรีนะคะมีการจัดการประกวดบอนไซไม้ดัดขึ้น
นอกจากไม้ดัดทั่วไปแล้วเนี่ยเขาก็นิยมนำต้นมะขาม
เอามาเลี้ยงเป็นบอนไซค์เป็นไม้กระถาง
แต่ละต้นขายได้เนี่ยโอ้โหสูงสุดถึงหลักแสนเลยนะคะ
โดยนายสมศักดิ์ทองมอนชาวบ้านที่เลี้ยงบ่อนไซ
เขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าเนี่ยบอนไซต์มะขามเนี่ยนะ

พอมันโตขึ้นมาหน่อยก็เอามาปลูกลงในกระถาง
ใส่ก้อนหินเพื่อให้รากมันเกาะ
แล้วก็ต้องเอาลวดมาขดดัดกิ่งให้เป็นรูปทรงต่าง
ตามความต้องการให้มันสวยงาม
แล้วก็ถามว่านี่ข้อดีคืออะไร
ทำไมถึงต้องเอามะขามมาทำบอนไซ
เขาบอกเพราะกิ่งมะขามมันเหนียวไม่หักง่าย
แล้วมีทรงพุ่มสวยงามเลยค่ะ
ติดดอกออกผลได้ตามปกติ

การดูแลบอนไซต์มะขามไม่ยากเลย
แค่รดน้ำครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ปุ๋ยคอกแล้วก็สามารถดัดได้ฟอร์มที่สวยงาม
ราคาขายก็มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสน
อันนี้แล้วแต่ความชอบของผู้ซื้อผู้ขาย
ซึ่งทางคุณพี่สมศักดิ์เนี่ยนะ
เขาก็ส่งบอนไซต์เข้าประกวดจนได้รับรางวัลหลายต่อหลายงาน
จากเดิมนะพี่เขาไม่ได้ทำบอนไซค์ขายเป็นอาชีพหลักนะ ครับ
เขาทำนาแล้วทำบอนไซค์เนี่ยเพราะบอนไซค์เป็นอาชีพเสริม

คือเพราะบอนไซค์เป็นอาชีพหลักของคนในครอบครัวไปแล้วค่ะ

ส่วนประธานชมรมบอนไซค์เขาแร้ง
ตอนนี้ก็เตรียมที่จะสร้างศูนย์เรียนรู้บอนไซต์ตำบลเขาแรงขึ้น
ให้ประชาชนที่สนใจมาเข้าชมมาหาความรู้ในการเลี้ยงบอนไซค์อย่างถูกต้อง
ต้นเมื่อกี้หมื่นสองแล้วพี่เนาะ หมื่นสอง
คนละแปดพันอย่างนี้โอ้โห
คือเลี้ยงบอนไซค์ต้องใจเย็นแล้วก็ต้องดูทรงเขานะ
คุณจะเอาแบบทรงตั้งหรือว่าจะทรงเท

เทออกจากกระถางแบบนี้นะครับก็ต้องดูเรื่องความสมดุล
คือต้องค่อยใจเย็นถือว่าเป็นศิลปะหนึ่งนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านเขาบอกว่ามีรายได้จากการเพาะเลี้ยง
จากการขุดหาต้นพันธุ์ไปตามที่ต่าง
เอามาทำไม้ดัดยังเขาเรียกว่าอะไรอะ
หาหินรูปทรงต่างมาประดับตกแต่งด้วย

เห็นต้นนอนแบบนี้ไม่ใช่ว่าต้นชาวบ้าน

ใส่กันอีก นะครับ สวยงามยิ่งนัก ใช่ ครับเป็นวิธี การ เออ แล้วแต่การออกแบบของเขานะ เออนะครับ แต่ว่า เราเห็นมาสวยๆแบบนี้ เราเอามาเลี้ยงทีไรมันไปคนละ
ทาง เลี้ยง ไม่ค่อยเป็น มือร้อนมือร้อนเออแต่ผมชอบปลูกต้นไม้นะเออถ้าเป็นไม้ใหญ่เนี่ยเออ ปีนต้นไม้อยู่หน้าบ้านตัดต้นไม้ประจำ แสดง ว่ามือ มือคุณสุดสกุลอาจจะไม่เย็นหรือเปล่า ใช่ไหม

ช่วยเสริมหน่อยนะฮะเผื่อว่าจะมือไม้จะได้ปลูกกัน